คุณผู้ชมจากเรื่องขโมยขโจรเนี่ย
ขอกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนหน่อยเพราะว่าหลายคนก็รออยู่เนี่ยนะคะ
คือล่าสุดทางด้านสมาชิกพักเพื่อไทยอย่างคุณหมอทศพรได้ยื่นหนังสือ
ตั้งใจจะยื่นหนังสือถึงประธานาธิบดีโจไบเดนผ่านทางสถานทูตสหรัฐค่ะ
ว่าตอนนี้วัคซีนต่างไม่ว่าจะเป็นจอนสันแอนจอนสัน

ที่กำลังจะหมดอายุช่วงกันยาถึงตุลาคมปีนี้เนี่ย
ขอมาได้ไหมขอเอามาให้ไทยได้ไหม
นี่ค่ะเป็นภาพตอนที่คุณหมอทศพรเสรีรักษ์สมาชิกพรรคเพื่อไทย
แล้วก็มีนักศึกษามีประชาชนมีกลุ่มแพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน
ยื่นหนังสือที่สถานทูตอเมริกานะคะ
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเรื่องวัคซีน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้บ้านเราได้รับผลกระทบหนักเลย
มีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า สี่แสนคน

แล้วก็แนวโน้มผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้น
รวมถึงการบริหารนโยบายวัคซีนที่ผิดพลาดของรัฐบาล
ก็ทำให้ประชาชนประสบความยากลำบาก

แต่มันไม่มีประสิทธิภาพที่จะต่อสู้กับสายพันธุเดลต้า
ทีนี้ ทางด้านคุณหมอบอกว่ารู้ว่าทางหน่วยงานสาธารณสุขของสหรัฐ

กำลังจะหมดอายุลงในเดือนในอีกสี่สัปดาห์นี้
ขอความกรุณาจากรัฐบาลสหรัฐได้ไหม
วัคซีนที่กำลังจะหมดอายุช่วงกันยาถึงตุลา
หรือว่าวัคซีนส่วนที่เกินจากความจำเป็นที่ต้องใช้ในสหรัฐเนี่ย
เอามาให้กับประชาชนชาวไทยได้ไหม
แล้วก็มีการเรียกร้องให้ผลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีลาออก

ทั้งที่ทุกคนควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน
อันนี้รายงานล่าสุดนะคะที่หมอทศพรยื่นหนังสือที่สถานทูตนะคะ